คุณผู้ชมคะวันนี้อยากให้ดูพาดหัวหน้าหนึ่ง
ที่เป็นภาพแล้วก็เป็นพาดหัวด้วยนะคะ
ขออิสรภาพลูกแม่ไผ่หัวโขกกำแพง

เผยแพร่คลิปของนางพริ้มบุญพัทรรักษา
มารดาของนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
ผู้ต้องหาความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา

ร้องไห้หลังจากที่ตัวเองเนี่ย
วิ่งเอาหัวโขกกำแพงเรียกร้องอิสรภาพให้ลูกชาย

นี่เป็นตำรวจขอฝากค้างผลัดที่ หก
ต่อสารจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดขอนแก่นนัดไต่สวนคำร้อง

นายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
นักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
และนักกิจกรรมด้านประชาธิปไตย
ผู้ต้องหาคดีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ จากการแชร์ข่าวเว็บไซต์ บี บี ซี ไทยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ไผ่ดาวดินถูกคุมขังในทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นมา สี่สิบเอ็ด วันแล้ว
ซึ่งสารได้สั่งฝากขังไผ่ดาวดินต่อเป็นผลัดที่ หก

เพื่อรอให้พนักงานส่งสำนวนสอบสวน
พร้อมความเห็นมาอย่างอายการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นายอานนท์นำพาทนายความศูนย์ทนายความ
เพื่อสิทธิมนุษยชนบอกนะคะว่า
การพิจารณาคดีก็มีเพื่อนนักกิจกรรม
แล้วก็ประชาชนทั่วไปจากพื้นที่ขอนแก่นและกรุงเทพ
มารอฟังรับร่วมรับฟังการพิจารณากว่า แปดสิบ คนเลย
ซึ่งศาลก็มีคำสั่งให้พิจารณาลับค่ะ

ขอพบกับหัวหน้าศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อเจรจา
นางพริ้มแม่ของไผ่ดาวดินเนี่ย

ขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจตลอดเวลา
ทำให้ประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ
ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ส่วนกรณีเว็บไซต์ Washington Post
ได้รายงานบทวิเคราะห์ว่าประเทศไทยนั้นติดอันดับ สอง

ในการเกิดรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ

ทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสชก็ออกมาชี้แจงประเด็นนี้
บอกว่าเป็นการคาดการณ์ด้วยข้อมูลทางสถิติ
ถ้าจะยึดตามผลการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ

เพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
ดังนั้นโอกาสที่ไทยจะไม่เกิดการรัฐประหารเนี่ย
มันสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถือว่าค่าความน่าจะเป็นในการที่จะเกิดการรัฐประหารนั้นเป็นไปได้ยาก
จึงไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวลไปตามบทวิเคราะห์ค่ะ